คราวนี้ก็เป็นศึกแย่งชิงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

เป็นอดีตสามีอดีตภรรยา
ตอนที่รักกันมันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโรงงานหรอก
แต่ว่าตอนนี้ฝ่ายชายก็ไปมีภรรยาคนใหม่แล้ว
ทีนี้ก็พาภรรยาคนใหม่มา
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องกันมีการยิงกันด้วย

โอ้โหทั้งสองฝ่ายยังด่ากันรุนแรงอยู่เลย

โอ้โหอะไรมันจะชุลมุนชุลเกพัวพันกันไปหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่เป็นการตีกันครั้งแรกนะคุณ เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อง เคยมีมาแล้ว
ของทรัพย์สินเนี่ยมาแล้ว เขาทะเลาะกันจนไปลงบันทึกประจำวันนะคุณ นี่เหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวานเป็นอีกรอบหนึ่งวิวาทะของอดีตสามีอดีตภรรยาเนี่ยนะคะตำรวจสภ.ครับ ลาดหลุมแก้ว
ก็เป็นโรงงานผลิตฟูกนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เปิดกิจการ
ไม่ได้เปิดไลน์ผลิตแล้วนะมันปิดกิจการไปแล้ว
ซึ่งโรงงานนี้อยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วที่ปฐุมธานี
ตอนเข้าไปถึงเนี่ยเดี๋ยวต้องแยกตัวละครก่อนคุณผู้ชม
เข้าไปถึงปั๊บมีนายสุวรสตระกูลญาติทวีอายุห้าสิบสามปี
เนี่ยคือสามี แล้วก็มีนางสาวออนอุมาตระกูลย่าทวีอายุ สี่สิบแปด ปี

ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านพักแล้วก็ครอบครองโรงงานแห่งนี้
ใช่ทีนี้ค่ะฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็โตเถียงอยู่กับ
อดีตภรรยาของนายสุวรส
อดีตภรรยาเนี่ยชื่อว่านางสาวธัญฑรอัญมณีกิติรัฐ
ซึ่งฝ่ายอดีตภรรยาเนี่ยนะมีบาดแผล
หน้าตาปูดบวมเลือดออกจมูกมีแผลฟกช้ำ
แล้วทั้งสองฝ่ายก็อ้างก็ฝั่งนู้นเขาทำร้ายก่อน
ไม่จริงฝั่งนั้นทำร้ายก่อนแล้วก็เอาอาวุธปืนมายิงใส่กัน

คนงานหรือว่าลูกน้องของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยครับนี่เห็นไหมคะอันนี้เป็นอดีตภรรยานะ
ดูสิที่ใส่เสื้อแขนกุดใส่เดรสเนี่ย ซึ่งจากการสำรวจในโรงงาน ค่ะ
ปรากฏว่าเจอชายชะกันอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คน
ตำรวจก็บอกว่าหยุดหยุดหยุดทุกคนยกมือเหนือหัวแล้วออกมามอบตัว
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนงานของทั้งสองฝ่ายก็ได้รับบาดเจ็บสองคน
คนนึงโดนไม้คมไม้แทงเข้าที่แขนขวา
ส่วนอีกคนนึงถูกกระสุนค่ะยิงเข้าที่ใบหน้า
ทีนี้เพื่อนคนงานก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนที่ถูกกระสุนยิงเข้าใบหน้าคือนายอภิรักษ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ดูแลโรงงานนะฮะปรากฏว่าเจ็บหนักเลย
ใช่ค่ะแล้วก็พอไปสำรวจนะในพื้นที่ก็โอ้มีทั้งคราบเลือด

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องไปตรวจค้นนอกจากตรวจค้นที่โรงงานแล้วนะ
ไปดูรถด้วยรถโฟลกสีน้ำเงิน
ทะเบียนนหนูนหนูห้าหกกรุงเทพมหานคร

ไม่ใช่สีน้ำเงินนะมันเป็นสีแบบเทาดำเนี่ยค่ะ

ซึ่งอันนี้เป็นรถของนายสุวรส
ไปเจออะไรเจอปืนลูกซองยาวกึ่งอัตโนมัติหนึ่งกระบอก
เจอกระสุนปืนเจ็ดสิบเก้านัด
แล้วก็ยังมีอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอก

เป็นกระสุนปืนอีกกระสุนปืนอีกห้าสิบเก้านัด

จุดสามสามสองนะคะคุณผู้ชม

ก็ไปค้นตัวลูกน้องของนายสุวรสด้วย
ไปเจอไอซ์น่ะอยู่ในซองพลาสติกซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงหลังอีกจำนวนหนึ่งด้วย
ส่วนฝากฝั่งของนางสาวธัญฑรที่เป็นอดีตภรรยาก็ไปค้นรถ บี เอ็ม สีขาว
ทะเบียน เก้า กไก่ขอไข่ เก้าสองศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานครไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนะคะ ครับ
ทีนี้โรงงานนี้คุณผู้ชมยังอยู่ระหว่างข้อพิพาทกัน
ระหว่างอดีตสามีกับอดีตภรรยาและทั้งคู่เนี่ยเขาก็มีการเรียกร้อง
จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จนแจ้งความกันไปมาเนี่ยหลายต่อหลายรอบแล้วนะคะ
คือตัวโรงงานแล้วก็ตัวบ้านพักนี่ด้วยนะฮะ
คือพอเลิกรากันไปก็แย่งสิทธิ์ในการครอบครองทรัพย์สินนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทางอดีตภรรยานางสาวธัญฑรเนี่ยนะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันบอกว่าคุณตำรวจดิฉันจะลงบันทึกประจำวัน
ฉันจะเข้าไปอยู่ที่บ้านที่ปลูกอยู่ในเนื้อที่ของ โรงงานเนี่ยอ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวดิฉันจะพาคนติดตามดิฉันมาด้วยอีกสิบคน
เพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัยนี่ฝ่ายอดีตภรรยาบอก
ส่วนกลุ่มของอดีตสามีกลุ่มของนายสุวรสประมาณ ห้าถึงหก คน

พอมาเจอหน้ากันนะก็ถกก็เถียง ใช่
เถียงกันมันไม่ดังพอก็ยิงขู่กัน
ใช่ค่ะ จนกระทั่งยิงใส่คนและได้รับบาดเจ็บนะฮะ อืม
เดี๋ยวลองฟังลูกน้องของอดีตภรรยาเล่าถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เขาเข้าไปดูของเฉยๆเขาจะมาผ้าของเขาอะไรก็นั่นแหละ ก็แค่นั้น

แล้วเสร็จแล้วมีการยิงกันตอนไหนยังไงฮะ ตอนยิงมาก็ตอนที่ว่า
เขามาไง ครับ พอเขามาปั๊บก็มีปัญหากันเรื่องที่จะทะเลาะกันเนี่ย ครับ ทะเลาะกันก่อนนะก่อนที่ยิงเขาทะเลาะกันก่อน ฮะ เนื้อหาแบบนี้แหละ อืมแล้วเราเห็นเนี่ยเขา

อยู่ไง ในรถตู้ นั่งอยู่รถตู้ รถตู้สีดำนะ ฮะเขาใช้ปืน

เรื่องปืนไม่มีความรู้หรอกแต่รู้ว่าเป็นปืนยาว
ไม่ได้ปืนสั้นปืนยาวเขาเขาเห็นตัวยาวนี่แหละครับยิงมาเนี่ยยิงมากี่นัดครับพี่

ตำรวจรวบทั้งสองฝ่ายแล้ว
ไปที่สถานีตำรวจนะครับ
ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนนะฮะแล้วก็หาคราบเขม่าวดินปืนของทุกคน
ปัสสาวะหาสารเสพติดแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองฝ่ายต่อไปนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกไปคือมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
มันเกิดเป็นเหตุปมปัญหาการแย่งทรัพย์สินกันไม่ลงตัวของครอบครัวนี้

คือลูกสาวนะฮะก็เป็นลูกสาวของนายสุวรสแล้วก็นางสาวธัญฑร
ซึ่งเป็นอดีตสามีภรรยาที่แยกย้ายเลิกรากันไป
ตัวลูกสาวเคยอาศัยอยู่ที่บ้านพักในโรงงานแห่งนี้
พอลูกสาวถูกขับไล่ออกมาด้วยคุณ
เพราะว่าพ่อมีภรรยาใหม่ตัวลูกสาวถูกขับไล่ออกมา
และลูกสาวก็เคยบุกไปที่บ้านแห่งนี้ในโรงงานแห่งนี้
ลูกสาวถือครีมตัดเหล็กบุกเข้าไปเลยนะ
แต่ปรากฏว่าถูกทั้งพ่อแท้แล้วก็ภรรยาใหม่ของพ่อ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
นี่กลายเป็นปมปัญหาครั้งแรก
หลังจากนั้นก็ถกก็เถียงกันก็แย่งทรัพย์สินกันมาตลอดนะครับ
เพราะว่าตัวนายสุวรสกับนางสาวธัญฑรเลิกรากันไปตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วคุณ
ใช่ค่ะคือตอนเลิกกันก็ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่ไงคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นนายสุวรสก็ไปมีภรรยาใหม่
แต่ว่ามันไม่จบไงคุณเรื่องของทรัพย์สินต่อเนื่องยาวนานมา เจ็ดแปด ปี
ข่าวนี้ดิฉันเคยอ่านแล้วแล้วก็รอบนี้กลับมากลายมาเป็นปัญหากันอีก
แต่ว่า เรื่องรอบนี้เนี่ยทั้งอาวุธทั้งเรื่องยาเสพติดแล้วก็ เรื่องของครอบครัว ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดการไปนะคะ ใช่ปัญหานะคะ
ถ้าเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจอันนี้ต้องดูแลให้ดี
หรือถ้าใครถึงขั้นป่วยต้องรับยาก็ต้องไปหาคุณหมอด้วย